ไปดูตะกร้าข้อปากไม่ได้พูดผิดค่ะ
ตะกร้าจริงครอบปากเป็นครอบปากบัวนั่นเองนะคะ
ให้เขาไปแทะเล็มย่าที่มันอาจจะปนเปื้อนยาฆ่าแมลงต่าง
นี่แหละเราพาไปดูไอเดียนี้กันเลยนะคะคุณผู้ชม
ทุกเช้าเลยนี่เห็นไหม
มาแบบนี้ค่ะออกจากคอกไปหากินไปกินย่า
กลับเข้าคอกมาทั้งหกตัวนี้นะคะ
เป็นวัวของนางอรไทยอาจจุลา
เป็นชาวนาที่บ้านเก่างิ้วที่ตำบลห้วยยางอำเภอบัวใหญ่

จะต้องมีตะกร้าพลาสติกครอบปากเอาไว้ทุกตัวเลย
คือไม่ใช่ว่าวัวจะดุไปกัดใครนะ
แต่พี่อรไทยเจ้าของบอกว่าที่ต้องทำแบบนี้
ป้องกันไม่ให้วัวไปแทะเล็มย่าข้างทาง
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นต้นฤดูทำนาไงคะ
ตรกรเขาก็อาจจะใช้สารเคมีฉีดพ่นกำจัดวัชพืชต่าง
แล้วถ้าเกิดว่าเจ้าวัวทั้งหกตัวเนี่ยมันไปเผลอ
แทะไปเล็มเข้าอาจจะเป็นอันตรายได้
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเป็นการสอนด้วยนะ

ไม่ให้อยู่ดีวัวไปแทะเล็มย่าเรื่อยเปื่อยข้างทาง
พี่อรไทยบอกว่าทำแบบนี้หลายปีแล้วนะคะ
ตอนแรกเพื่อนบ้านเขาก็แซวอ้าวพี่อรไทย
วัวดุเหรอจะต้องเอาตะกร้ามาครอบปากแบบนี้
แต่พอเพื่อนบ้านเขาเห็นว่าเฮ้ยวิธีพี่อรไทยนี่ได้ผล
เจ๋งอะเพื่อนบ้านก็หันมาทำตามบ้างนะคะ
ส่วนใครที่ดูแล้วอยากจะเอาลองไปใช้เนี่ย
พี่อรไทยบอกว่าไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะคะ
แต่ก็ต้องปล่อยต้องเอาออกด้วยนะ
คือให้เขาได้กินย่ากินน้ำอะไรด้วย
ใส่ไว้ตลอดทั้งวันนี้ไม่ไหว ไม่ได้นะฮะ
ผอมแน่นะครับถ้าไม่ได้กินอะไรนะฮะ

ไม่ให้เขาไปกินย่าที่มียาฆ่าแมลงนะ
ครับ ครับ ใช่ช่วงนี้หน้าฝนด้วยแล้วก็คน ทำนาด้วยนะครับ